พลังงานที่ว่านั้นมันคืออะไร
คือต้องบอกว่ามีหน่วยงานหลายหน่วยงานแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ดี

ภาควิชาที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสารกำลังตรังสี
ส่วนของคณะไม่ใช่คณะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยคือ
เอาเครื่องวัดโอมวัดไฟฟ้าค่ะ

มันไม่มีอะไร นะมันไม่ขึ้น คือ เอาให้ชัดเจนให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะ
ยังไม่พอมันยังมีออกไปในหลายพื้นที่อีก
ยังมีคนบางพื้นที่โดนหลอกไปซื้ออีก
เพราะฉะนั้นคราวนี้ค่ะที่ต้นเรื่องก่อนเลยที่ขอนแก่นนะคะ
ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็เลยส่งเจ้าบัตรพลังงานนี้แหละ
ไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรุงเทพมหานครตรวจสอบอย่างละเอียดเลย

เออเอาแน่เอาชัดนะคะ
นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น

เนี่ยไอ้เรื่องบัตรสมาร์ทการ์ดบัตรพลังงานที่ชาวบ้านในขอนแก่น
เขาเอาไปใช้รักษาโรคบำบัดบรรเทาความเจ็บปวดร่างกาย
ตามคำกล่าวอ้างของตัวแทนที่มาขายบัตร

ต้มน้ำกินไม่ใช่ต้มน้ำแปะแก้วน้ำ
เอาไปวนกวนในน้ำแล้วเอามากิน
ก็หายแปะที่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ลดไฟได้

เดี๋ยวตรวจสอบกันเลยเพราะว่าทางผู้ว่าเนี่ยนะคะ
ได้ส่งไปตรวจสอบเลยว่าที่มาที่ไปของบัตรนี้ตกลงมันมีอะไรกันไหมคณะพนักงานสอบสวนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยว
ข้องในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยบอกว่าเอางี้ส่งไปให้ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ขอนแก่นแล้วก็ส่งต่อไปที่กรม
วิทยาศาสตร์การแพทย์ส่วนกลางที่กรุงเทพซะเลย
เอาให้หมดไม่ได้ดูนะคะว่ามันมีพลังงานจริงหรือเปล่า

แต่เอาไปดูด้วยว่ามันมีสารอันตรายอะไรที่อยู่กับบัตรบ้าง
อย่าลืมนะคะบัตรพวกนี้มันก็คือบัตรพลาสติก
ผ่านการเคลือบผ่านการปริ้นต์มันมีเคมี
ก็ไม่รู้ว่ามีสารอะไรตกค้างบ้างมีโลหะหนักไหม
มีรังสีแกมม่าหรือว่าสารอันตรายอื่นหรือเปล่า

แล้วไม่พอเจ้าหน้าที่จากศูนย์ปรมนู

ก็ประสานมาที่คณะทำงานบอกว่าขอบัตรไปตรวจด้วยได้ไหม
ขอบัตรไปตรวจสอบที่สำนักงานด้วย
เอาให้ครบทุกแขนงเอาให้ชัดไปเลย
ว่าทุกคนจะได้ผลตรวจออกมาตรงกันหรือเปล่า
ซึ่งการส่งตรวจบัตรไปยังหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่รอบครอบ
ของเจ้าหน้าที่คณะพนักงานสอบสวนแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่
ที่เขาใส่ใจแล้วก็ทำงานอย่างละเอียดรัดกลุ่ม
จะได้หาข้อพิสูจน์แล้วก็หลักฐานต่างมายืนยันกับประชาชน

และผู้ป่วยที่กำลังใช้บัตรอยู่เนี่ยจะได้เลิกใช้ซะ
มันเป็นการสร้างความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินให้กับผู้ป่วย

รวมถึงใครที่อาจจะกำลังตกเป็นเหยื่อของบัตรชนิดนี้นะคะ
ย้ำอีกครั้งเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำงานล่าช้า
แต่ทุกอย่างมันต้องมีลำดับขั้นตอนค่ะ
ต้องให้คณะทำงานเขามีเวลาด้วย
ส่วนคนผิดต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอน

และผลการตรวจพิสูจน์จากหน่วยงานต่างที่ทำการตรวจสอบอย่างก่อนหน้านี้
ถือว่ามีประโยชน์มากต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
ตอนนี้พนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างการประสานขอข้อมูลมาประกอบสำนวนคดีแล้ว
แหม่เข้าขายช่อโกงนะ ค่ะ
ช่อกงประชาชนเนี่ยถึงแม้จะเป็นราคาแค่หลักพันเนี่ยโทษหนักนะคะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะผู้ป่วยในอันตรายนะคะ
ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบแล้วเดี๋ยวคงจะได้รู้กันว่าอันตรายหรือไม่อย่างไร
ก่อนหน้านี้มีการผ่าออกมาแล้วนะ คือนำนำการ์ดเนี่ยมาผ่าตรงกลาง
มันมีลักษณะเป็นผงสีขาวตรงนี้แหละน่าสนใจนะ
เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าหน่วยงานนี้จะว่ายังไง